เรื่องราวของเด็กหญิงคนหนึ่งเรียนอยู่ชั้นป๓
น้องเดินออกจากห้องสอบน้ำตาตกเลยบอกว่าเอาทำไมล่ะ
คุณครูไม่ให้สอบเอาทำไมล่ะเพราะว่าค้างค่าเทอมเขาอยู่
เป็นเรื่องราวที่คุณลุงท่านหนึ่งเอาเรื่องราวของน้องคนนี้มาโพสต์เอาไว้
ประมาณว่าช้ำใจเหลือเกินนะ
เห็นหลานสาวชั้นปสามเดินน้ำตาซึมออกมาจากห้องเรียน
เพราะค้างค่าเทอมครูก็เลยไม่ให้สอบ
นะครับนายนิพนธ์ซึ่งเป็นตาของเด็กคนที่เล่าเนี่ยนะฮะเขาบอกแบบนี้ครับว่า
สารหลานสาวจับใจนะคือเมื่อวานหลานต้องเดินออกจากห้องสอบ
เพราะคุณครูไม่ให้สอบอันนี้เป็นข้อมูลของฝั่งคุณตานะครับ
เนื่องจากเพราะว่าค้างค่าเทอมเขาอยู่
พอไปถามฝ่ายธุรการเจ้าหน้าที่ก็บอกครับว่า
ถ้ายังไม่จ่ายค่าเทอมก็ไม่ให้สอบให้มาสอบใหม่วันพรุ่งนี้ละกัน
คุณตาก็สงสารหลานก็เลยเอาเรื่องนี้โพสต์ลงไปในเฟซบุ๊คครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราครับเดินทางไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลนาดีอำเภอกบินบุรีที่ปราจีนบุรีครับ
ก็เอาทางด้านของพ่อแม่ผู้ปกครองพาลูกหลานมา
นะครับก็บรรยากาศที่หลายคนพาลูกหลานไปสอบ

ทางภูมิในการโรงเรียนก็เลยไม่นิ่งนอนใจ
รีบเชิญคุณครูมามาคุยกัน
เชิญผู้ปกครองของเด็กมามาประชุมร่วมกันเพื่อหาทางออก
สุดท้ายได้บทสรุปที่ว่า
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเด็ก
กับทางด้านที่ลุงหรือว่าตาเอาไปโพสต์เนี่ย
น่าจะเป็นเรื่องที่สื่อสารกันผิดพลาดนะครับ
โดยคุณตาของเด็กพอได้รู้แบบนี้
ก็ต้องขอโทษโรงเรียนนะที่ผมโพสต์ไปแบบนั้นนะฮะ
ก็ทำไปเพราะผมสงสารหลานเหมือนกัน
ที่หลานไม่ได้สอบอะไรแบบนี้
ฟังเสียงคุณตาก่อนนะครับ ให้เด็กได้เรียนรู้กลับมา ก็ได้มาคุยกับ
ท่านผอวันนี้แล้วก็เข้าใจ นะครับว่ามันเกิดจากการสื่อสารของ พ่อพ่อพ่อของเด็กกับตาเนี่ยซึ่งเขาไปฟังครูธุรการบอกว่า ถ้าเด็กยังยังไม่ได้จ่ายตังค์พรุ่งนี้ก็ให้มาสอบก็ได้ที่จริงครูเขาให้สอบอยู่นะครับเออแต่ว่าผู้ปกครองเขาเข้าใจว่าวันนี้ยังไม่ได้จ่ายตังค์
ก็เอาเด็กกลับไปก่อนเขาถึงบอกโทรให้ผมมารับ

อันที่จริงโรงเรียนเขาก็ให้สอบอยู่
แต่ว่าเราสื่อสารกันไม่ไม่ตรงเท่านั้นเองว่า
พ่อก็บอกว่า ถ้าถ้ายังไม่ได้จ่ายตังค์
ก็ให้เด็กกลับไปก่อนก็ได้ เราก็เลยมา

อันนี้อันนี้คุณตาเข้าใจแล้วว่าสื่อสารกันผิดพลาดฟังมาแบบนี้

ผอโรงเรียนบอกว่าอ๋อเรื่องนี้เป็นการสื่อสารการผิดพลาดนั่นแหละ
ระหว่างพ่อกับตาของเด็ก
โดยทางโรงเรียนมีการทวงถามค่าเทอมให้กับคุณพ่อตามระเบียบ
จริงก็ถามจริงแต่ไม่ได้มีนโยบายห้ามเด็กเข้าสอบนะ
อยากให้ผู้ปกครองสบายใจได้ว่าเด็กยังสามารถสอบได้อย่างแน่นอน
ฟังเสียงผอครับ แต่ถึงเวลาปฏิบัติการที่เกิดขึ้นเนี่ย เด็กคนนี้ก็เข้าสอบนะครับให้สอบแล้วแจกข้อสอบแล้ว นะครับแต่ความเข้าใจผิดกับทางผู้ปกครองคุณพ่อคงเข้าใจผิดว่าโรงเรียนไม่ให้สอบจริงๆคงเป็นอย่างนั้นคงเข้าใจผิด นะครับก็เลยให้มารับลูก
แต่จริงแต่ขณะที่มารับน่ะบังเอิญลูกเนี่ยเข้าห้องสอบแล้วนะครับแจกข้อสอบแล้ว
และคุณตาให้ครูไปตามลงมา เรียกลงมา เรียกลงมา
พอเรียกเรามาเสร็จปั๊บโดยธรรมชาติของเด็กเด็กต้องร้องไห้ครับ
ทีนี้คุณตาเนี่ยมาเจอภาพตรงนั้น มาเจอภาพว่าเด็กร้องไห้
คุณจาคุณตาด้วยความรักหลานนะครับซึ่งคุณตาคิดก็ไม่ผิดหรอก
โดยธรรมชาติตากับหลาน มันต้องต้องคิดแบบนี้นะครับ
โรงเรียนก็โอเคโรงเรียนก็รับตรงนี้ไว้ เอาเป็นว่าเรื่องนี้จบโดยการที่เดี๋ยวผู้ปกครองจะไปหาเงินมาจ่ายแต่น้องยังคงได้สอบตามปกตินะครับ ก็เข้าใจกันด้วยดี